ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบหกปีนะคะทะเลาะกับแฟนสาวค่ะ
หลังจากนั้นเกิดความน้อยใจขับรถกระบะออกจากบ้านไป
แล้วแฟนก็ตามตัวไม่เจอเลยนะคะสุดท้ายแล้วเขาไปฆ่าตัวตายค่ะ

เมื่อคืนนี้ตำรวจสพดอนหัวล่อค่ะรับแจ้งเหตุมีคนหมดสติ
ภายในรถกระบะยี่ห้อฟอร์ดเรนเจอร์อยู่บนถนนดอนหัวล่อสัตตพงศ์ค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะคะพบร่างนายประสิทธิ์ครุฑมีอายุสามสิบหกปีค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงน้ำลายฟูมปากนอนหมดสติอยู่ที่นั่งคนขับ
กู้ภัยต้องทุบกระจกเอามือล้วงเข้าไปเปิดประตูนำร่างออกมา
ช่วยกันปั๊มหัวใจก่อนนะคะแต่สุดท้ายยื้อชีวิตไม่ได้ค่ะ
ตรวจสอบในรถกระบะพบขวดน้ำดื่มขวดยาพลาสติกดูคล้ายแล้ว
เป็นลักษณะของยาแก้แพ้นะคะมีทั้งหมดสิบเอ็ดขวด
แต่เม็ดยาในขวดมันหายไปหกขวดค่ะ
คาดว่าผู้ตายน่าจะกินไปทั้งหมดหกขวดเลย
นอกจากนี้พบยาค่าย่าที่ยังไม่ได้เปิดอีกหนึ่งขวด
ในรถไม่พบจดหมายลาตายหรือว่าร่องรอยการต่อสู้นะคะ
สอบถามแฟนสาวชื่อว่านางสาวเอเป็นนามสมมุติค่ะ
ทราบว่าผู้ตายเป็นโรคหอบหืดทะเลาะกับแฟนสาวเรื่องครอบครัว
หลังจากนั้นขับรถออกมาค่ะออกมาจากบ้านเลยทะเลาะกันปุ๊บขับรถออกมาค่ะ
ตั้งแต่ช่วงกลางวันแฟนสาวบอกว่ามาทราบอีกที
ก็เจ้าหน้าที่โทรไปแจ้งว่าเขาเสียชีวิตแล้วนี่แหละค่ะ

ตั้งแต่กี่โมงเนี่ย สิบเอ็ดโมงสิบโมง อ๋อ แล้วได้ติดต่อเขาไหมช่วงเย็นน่ะ ก็โทรตลอดเมื่อกี้เมื่อสักพักก็ก่อนนี้ก็โทร เขาไม่รับสาย ได้คุยกันปะ อ๋อไม่รับสายเลยแล้วก็มารู้อีกทีตอนตำรวจโทรหาผู้ภัยโทรหาน่ะนะ ตอนแม่แฟนโทรไปบอกว่าตำรวจโทรไป ครับ อืม

เจ้าหน้าที่บอกว่าเบื้องต้นนี้นะคะ

สาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลชนบุรีอีกครั้งค่ะ